ทึกที่เกิดขึ้นกลางโรงพยาบาลที่ลำปางนะฮะ
ในฝ่ายของเมียเนี่ยไม่สบายนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล

ฝ่ายผัวเดินตามเข้าไปหามีเรื่องทะเลาะกันกับเมียที่ป่วย
แล้วก็คุ้มครั่งขึ้นมาเอากันไกลแทงคอเมียที่ป่วย
เลือดสาดกระเด็นเขาป่วยอยู่แท้เลย

นะฮะเนี่ยครับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลลำปาง
ก็เข้าไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
อายุหกสิบสามปีเขาคุ้มครั่ง
บุกเข้าไปใช้กันไกลแทงเมียตัวเอง
วัยหกสิบปีที่นอนป่วยอยู่ที่หอผู้ป่วยของโรงพยาบาล
ป่วยแล้วถูกทำร้ายจนบาดเจ็บไปอีกครับ

หนึ่งในนั้นคือร้อยตำรวจโทอุทัยอินชัย
เป็นรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสพปัวที่จังหวัดน่าน

แต่ว่าถูกสามีคือผัวคนนี้นะ
ใช้กันไกลแทงที่หน้าอกของตำรวจจนบาดเจ็บอีกอะครับ

ภรรยาของผู้ก่อเหตุเนี่ยก็นอนพักอยู่ที่นี่
รักษาตัวในหอผู้ป่วยเพราะไม่สบาย
ที่สามีจะเข้ามาแล้วก็มีการหาเรื่องกัน
แล้วก็ใช้ มีดปลายแหลมที่เตรียมมาทำร้ายภรรยา
แต่จังหวะนั้นลูกอยู่ลูกก็ห้ามทัน

แต่พ่อเองก็ไล่ลูกออกจากห้องเหมือนกัน
สักพักหนึ่งผู้ชายคนนี้เดินกลับเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง

คราวนี้ใช้กันไกลแทงต้นคอของเมีย
เลือดไหลกระเด็นออกมาจำนวนมากเลย
ภรรยาก็ซุดร่างลงไปก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บสาหัสนะ

แล้วก็ส่งห้องฉุกเฉินอีกทีหนึ่งครับ
และช่วงที่เกิดเหตุนะฮะญาติของผู้ป่วยคนอื่นเข้าไปช่วยห้าม
ก็ถูกกันไกลของผู้ชายคนนี้ทำร้ายจนบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ

จากนั้นก็มีการเข้าไประงับเหตุ
ช่วยกันคุมตัวผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้ในที่สุด
ก็จะมีการสอบสวนต่อไปว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
ทำไมถึงต้องตามไปแทงกันถึงโรงพยาบาล
ก็ยังไม่ทราบว่าสาเหตุที่เขาก่อเหตุแบบนี้ก่อเหตุขึ้นมาด้วยเหตุผลอะไร